คุณผู้ชมเรื่องต่อไปก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องดี
ที่เป็นเรื่องของน้ำใจของคนในวงการบันเทิงที่ไม่ทอดทิ้งกันนะคะ
คือวันก่อนมีดราม่าเรื่องที่พี่บอลเชิญยิ้ม
เขาไลฟ์สดแจกเงินสร้างกระแสแบบนี้
แต่ว่าพอหยุดแจกนะเอ้าชาวบ้านก็ยังมาขอความช่วยเหลือกันไม่หยุดเลยนะคะ
ส่งรูปเอ่ยส่งเลขบัญชีมาเต็มเอียดทุกช่องทางของพี่บอลเลย
พี่บอลมาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐไปแล้วรอบหนึ่งนะ
แต่ว่าใช่ว่าเรื่องดราม่าต่างเนี่ยจะทำให้พี่บอลถอดใจ
แล้วก็จะเลิกส่งต่อความช่วยเหลือไม่นะคะ
เพราะว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะ
เจ้าตัวก็มีการไลฟ์สดแจกเงินช่วยเหลือเยียวยา
ผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อเนื่องนะคะ
แต่คราวนี้ขอเลือกให้กับเหล่าคนในแวดวงตลกด้วยกันก่อน

เพราะว่าต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมอย่างที่เราทราบกันดี
ทุกอาชีพได้รับผลกระทบกันหมดนะคะ
โดยมีพี่น้องศิลปินตลกที่พอจะมีกำลังทรัพย์ที่ลิสต์ไลน์ชื่อมาเมื่อสักครู่นี้นะ
ช่วยสมทบทุนในครั้งนี้กันเยอะมาก
แล้วรอบนี้ค่ะแจกไปเกือบเจ็ดหมื่นบาทนะคะ
ในคอมเมนต์ก็มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือกันแบบเยอะ
เยอะมากจริงเนี่ยค่ะพี่ตีดอกสะดาวห้าพันบาทก็คือส่งมาแบบนี้เลย
ส่วนอีกหนึ่งความช่วยเหลือจากเหล่าศิลปินตลกวันก่อนก็มีเหมือนกันนะคะ
พี่ถั่วแระเชิญยิ้มกับพี่หม่ำจกมกเนี่ยก็นำทีมเพื่อนศิลปินตลกนะคะ
นำถุงยางชีพลงพื้นที่ไปแบบนี้เลย
แจกให้กับพี่น้องในชุมชนแออัดกัน
แล้วก็ช่วยสร้างรอยยิ้มด้วยเห็นไหมพี่หม่ำเขามีรอยยิ้มไปที่ไหนก็มีรอยยิ้มตลอด
คือมันเป็นการคลายความตึงเครียดแล้วก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยที่กำลังลำบากอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะนำอาหารไปด้วยนอกจากถุงยังชีพแล้วก็มีอาหารที่ปรุงสุกมา
มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจเล็กนะให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทุ่มเททำงานอย่างหนัก
เพื่อรักษาชีวิตคนไทยอย่างเรานี่เองค่ะ